พอพูดถึงเรื่องมะม่วงนะครับ ตอนนี้ผมจะพาไปภาคตะวันออก อือฮึ ครับ
ตอนนี้ภาคตะวันออกผลไม้ก็รอรอเสิร์ฟแล้วเหมือนกัน
พร้อมเตรียมตัวนะครับ ผลไม้ตอนนี้แหละครับ
กำลังจะเหลืองกำลังจะสุกนะครับที่พื้นที่ของโซนจันทบุรีครับ
ผลไม้ตอนนี้พร้อมเสิร์ฟครับตั้งแต่ มังคุดทุเรียนลองกอง
โอ้ตอนนี้นะครับทยอยกันมาเลยครับผม
เลี้ยงกันมาเลยทีเดียวนะครับ ในจังหวัดจันทบุรีนะครับ
มีพื้นที่ปลูกทุเรียนรวมทั้งสิ้น สองแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยสามสิบเอ็ด ไร่
ครับ คาดว่าจะมีผลผลิตออกสู่ท้องตลาดประมาณ สองแสนเก้าหมื่น ตัน
โดยทยอยออกสู่ตลาดมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมาแล้วนะครับ
ทยอยมาเรื่อยโดยจะออกมาในช่วงเดือนเมษายน
ที่จะถึงนี่แหละครับจนถึงพฤษภาคมและจะหมดฤดูกาลในเดือนกรกฎาคม
แม้ในปีนี้ผลผลิตมากขึ้น แต่ก็มีหลงมาตั้งจุดรับซื้อทุเรียนเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ
คาดว่าจะสามารถกระจายทุเรียนเมืองจันทร์ออกขายทั้งใน
ทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยนะฮะโอ้โหเยอะมากต่อตอนนี้นะครับ
เตรียมตัวได้เลยครับเตรียมตัวได้เลย อร่อยกัน แน่นะฮะ เตรียมตัวเตรียมเงินนะ อืม
ขณะที่มังคุดราชินีแห่งผลไม้ มีพื้นที่ปลูกรวม หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันแปดร้อยสิบหก ไร่นะครับ
คาดว่าจะมีผลผลิตราว สี่หมื่นห้าพัน ตัน ลดลงจากปีที่ผ่านมา
เพราะสภาพอากาศแปรปรวนมีฝนตกในเดือนพฤศจิกายน
ทำให้มังคุดแตกใบอ่อนแทนการออกดอกครับ
คาดว่ามังคุดจะออกสู่ตลาดเต็มที่ในปลายเดือนมีนาคมนี้แหละครับผม
นี่แหละครับ ต่อไปฮะภาพสวยๆต่อมาคือแดงๆเต็มไปหมดนะครับ
นั่นคือเงาะครับผม เงาะมีพื้นที่ปลูก ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบเจ็ด ไร่ อ่า
คาดว่าจะมีผลผลิต เก้าหมื่นเจ็ดพัน ตัน โดยเริ่มออกสู่ท้องตลาด ครับ
ในเดือนพฤษภาคมพฤษภาคมนี้แน่นอนครับ
และเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นในเดือนมิถุนายนจากนั้นครับ
เพราะว่าช่วงนี้นะครับสภาพอากาศแปรปรวน
ฝนตกช่วงเงาะกำลังออกดอกติดผลอาจส่งผลกระทบต่อผลผลิตเงาะได้
แต่ว่าคาดว่าจะสามารถกระจายสู่ท้องตลาดนะครับ
ทำรายได้ให้เกษตรกรในพื้นที่โซนตะวันออกอย่างเมืองจันทร์เป็นอย่างดี

ปิดท้ายสุดสุดท้ายนะครับรองกองครับ
นี่ครับโอ้โหนะครับกำลังติดแบบนี้นะครับอยู่ตามต้นนะ

แม่พวงลองกองนะฮะ มีพื้นที่ปลูกรวมทั้งสิ้น สามหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ไร่นะฮะ อืม ครับ
คาดว่าปีนี้จะมีผลผลิต หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ต้น
เป็นผลไม้ที่เก็บผลผลิตหลังจากผลไม้ชนิดอื่น
หมดแล้วนะครับโดยเริ่มออกท้องตลาดนะครับ

มาเจอแน่นอนนะครับรองกองเดือนพฤษภา
จนถึงเดือนตุลาคมในช่วงผลผลิตมาก
ก็อยู่ในเดือนกรกฎาคมและสิงหาคม
รับรองว่าพี่น้องเกษตรกรนะครับ
รวยแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับ
พี่น้องที่บริโภคอย่างพวกเราเนี่ยครับอร่อยแน่นอนครับ
พวกเราต้องช่วยกันซื้อนะ
เพื่อพี่น้องเกษตรกรของเรานะฮะ
ดูสิเพราะผลผลิตมันออกเยอะบางทีราคาตกต่ำไง
ใช่ค่ะคือที่จันทบุรีนอกจากการที่เราจะบริโภคแล้ว
มันก็มีบางส่วนที่เขาจัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว

เข้าเลยครับไปดูไปดูใกล้
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราเตรียมตัวเตรียมเงินให้ดี
เดี๋ยวคุณสุพัสราจะไปปีนต้นทุเรียนเด็ดมากินสด

อย่าเลยเดี๋ยวน้ำตำ
แต่ว่าถ้ามีอากาศแปรปวนฝนตกก็ระวังนิด